วันนี้เป็นยังไงเรื่องของอากาศ
วันนี้หลายคนสงสัยเพราะว่าเป็นวันเที่ยว
หลังจากเมื่อวานนี้ไหว้บรรพบุรุษไหว้เทพเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้เขาบอกว่าห้ามทำความสะอาดบ้าน
นะครับเพราะเป็นเคล็ดว่าถ้าเกิดทำความสะอาดบ้านวันนี้ทำงานวันนี้เนี่ยนะครับจะทำงานหนักทั้งปี
วันนี้ก็เลยเป็นวันหยุด ทำที่บ้านมานานแล้วฮะที่บ้านเนี่ย
แต่ที่สำคัญก็คือการท่องเที่ยวในช่วงนี้เนี่ยนะครับ
แน่นอนสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะตอนกลางเองบางพื้นที่เริ่มมีหมอกเพิ่มขึ้น
บางพื้นที่หมอกลดลงแล้วก็บางจุดมีฝนตกด้วย
จะเป็นจุดไหนพื้นที่ไหนต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษเนี่ยนะครับมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้จากการตรวจสอบ
พบว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมีการเพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือกระแสลมที่เป็นกระแสลมประจำฤดูร้อนนะครับ
เป็นกระแสลมที่พัดจากทะเลอ่าวไทยเข้าสู่แผ่นดินนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นกระแสลมที่ช่วยทำให้สถานการณ์หมอกควันในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่จะสังเกตว่ากระแสลมนั้นมีการพุ่งเข้ามาในบริเวณตอนกลางอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะไปแผ่วบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแถวนี้นะครับ
ดังนั้นตรงแถวนี้ตรงกระแสลมแผ่วๆเนี่ยก็ยังคงเป็นจุดเดิมๆที่ยังคงมีการกระจายตัวของฝุ่นละอองยังคงเยอะอยู่นะครับตั้งแต่ช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาจะสังเกตว่าสีแดงๆยังคงกระจายตัวอยู่แถวบริเวณดังกล่าวนะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ใกล้เคียงก็ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นสีส้มสีเขียวซะส่วนใหญ่นะครับนี่นะครับคือการคาดการณ์จะสังเกตว่าวันนี้นะครับต่อเนื่องตั้งแต่ วันนี้ไปยาวจนถึงช่วงวันเสาร์เนี่ยเป็นสีส้มๆอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะไปมีช่วงวิกฤตอีกทีนึงเนี่ยนะครับช่วงประมาณวันจันทร์ก็จะเป็น

ลงมาถึงตอนล่างเน้นๆเนี่ยนะครับจะเป็นฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่และนอกจากนี้ก็มีภาคตะวันออกนะครับแล้วก็มีการกระจายตัวแบบนี้อย่างต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นนะครับดังนั้นในวันนี้ภาคตะวันออกภาคใต้ระวังฝนหน่อย
ส่วนคลื่นวันนี้ หลังจากที่เจอกันมาหนักหน่วงเหลือเกิน
ตอนนี้ก็อ่อนกำลังลงแล้วนะครับทั้งสองฝั่งเลย

ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ